มาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โคราชนะคะหนุ่มโรคจิตค่ะ
ตระเวนขี่มอเตอร์ไซค์ไปฉกกางเกงในผู้หญิงตามหอพักหญิงคุณนะคะ
ทีนี้คุณผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อรายล่าสุดที่เธอรู้
เพราะว่าเธอไปนับจำนวนกางเกงในปรากฏว่ากางเกงในเธอหายไปสามตัว
ไปขอคนดูแลหอพักดูกล้องวงจรปิดก็ถึงบางอ้ออ๋อ
มีผู้ชายมาฉกกางเกงในของเธอไปเนี่ยค่ะจังหวะที่มาฉกเกงในนะคะ
คือเธอตากไว้ริมรั้วข้างหอพักสงสัยคงจะตากคือขยับเข้าไปที่ริมรั้ว
ก็เลยบอกกันว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าตากกางเกงในเนี่ย
ขยับเข้ามาใกล้หน่อยดีไหมโจรมันได้ฉกไม่ถึงเนี่ยนะคะ
เอาล่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
รูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายเป็นผู้ชายอายุสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีนะคะ
รูปร่างผอมสูงค่ะสวมใส่หมวกกันน็อกเต็มใบแบบนี้
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
จุดเกิดเหตุปักหมุดกันก่อนเลยนะคะ
หอพักหญิงที่ถนนอรพิมซอยเก้าตำบลจอหออำเภอเมือง
จังหวัดนครราชศรีมา
เราไปถามคนที่ดูแลหอพักค่ะชื่อว่าคุณโฉมจังกลาง
คุณโฉมบอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ได้รับแจ้งจากลูกค้า
ซึ่งเป็นผู้หญิงที่มาเช่าหอพักอยู่เนี่ยนะคะ
บอกว่ากางเกงในเธอหายไปสามตัวตากไว้บริเวณรั้วของหอพัก
หายไปเออปกติถามสาวเวลาตากชุดชะในเนี่ยนับไหมว่าตากกี่ตัว
ไม่ได้นับมาบางทีมันรวบมาซักอะ
ใช่แต่เธอนับนะจึงรู้ว่าหายไปสามตัวก็เลยสงสัยว่า
โดนขโมยแน่ตัดสินใจไปขอกล้องวงจรปิดจากหอพักดู
แล้วสุดท้ายก็พบว่าสิ่งที่ตั้งสมมุติฐานไว้นั้นเป็นจริงค่ะคุณ

เป็นจริงว่ามีคนขโมยไปนะคะกล้องวงจรปิดจับได้ชัดเจนแบบนี้นะคะ
ทีนี้ย้อนกลับไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้คล้ายกันเลยเกิดขึ้นกับชาวบ้าน

คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนเดียวกัน
แต่ตอนนี้ลูกค้าคนที่เป็นเหยื่อไลน์
รายล่าสุดที่บอกว่ากางเกงในหายไปสามตัว
เธอไม่ได้ไปแจ้งความนะคะเพราะเธอบอกว่า
กางเกงในหายไปเพียงสามตัวไม่อยากเสียเวลา
ในการที่จะต้องเดินทางไปโรงพักให้ตำรวจสอบปากคำ
แต่สิ่งที่กังวลเป็นเรื่องใหญ่มากกว่ากางเกงในหายไปคือ
พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้คล้ายโรคจิตก็ไม่รู้ว่าเออ
วันดีคืนดีอาจจะทำอะไรที่มันพิเรน

ฉุกกระทักลากถูผู้หญิงเข้าไปข่มขืนอะไรแบบนี้
เธอก็กังวลว่าจะได้รับอันตรายหรือเปล่า
แล้วก็อยากให้คนที่มาเช่าหอพักดูไว้เป็นตัวอย่าง
ตากชุดชั้นในอย่าตากริมรั้ว
แล้วเพราะครั้งนี้เนี่ยจะบอกว่าขโมยเนี่ยมันมาขโมยกลางวันแสกเลยนะคะ
แต่สิ่งที่ต้องการคืออยากให้ตำรวจเนี่ยไปตามจับตัวมาให้ได้นะ